เริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
วันนี้มีอุบัติเหตุรถยนต์ที่กำลังพาพระสงฆ์ไปกิจนิมนต์
โค้งชนประสานงากับรถบรรทุกเศษเหล็กนะครับ
ก็ทำให้ทั้งพระสงฆ์แล้วก็คารวาสได้รับบาดเจ็บไปตามตามกัน
สาเหตุเบื้องต้นเชื่อว่ามาจากการที่คนขับรถเก่งนั้นหลับในนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งจู่รถเก๋งที่กำลังพาพระสงฆ์ไปกิจนิมนต์
ขับสวนมาหลุดโค้งพุ่งชนประสานงากับรถของตนอย่างจัง
ตำรวจคาดว่าคนขับรถเก๋งน่าจะมีอาการหลับในจึงทำให้รถเสียหลักหลุดโค้ง
โชคดีที่ทั้งพระและโยมรอดชีวิตมาได้
ส่วนที่จังหวัดสงขลากู้ภัยเขาช่วยเหลือนายธนวุฒิพาดาวันอายุ สิบเก้า ปี
ที่นอนร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ริมถนนนิพัฒน์สงเคราะห์หนึ่งข้างโรงพยาบาลหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
หลังถูกม้วนสายเคเบิลขนาดใหญ่ล้มทับขาข้างซ้ายได้รับบาดเจ็บ
ก่อนเกิดเหตุนายธนวุฒิกำลังเข็นม้วนสายเคเบิลขึ้นฟุตบาทเพื่อเดินสายข้างโรงพยาบาล
แต่จู่ๆม้วนสายเคเบิลที่มีน้ำหนักอย่างมาก ล้มทับขาข้างซ้ายตั้งแต่ช่วงหัวเข่าลงไป
เพื่อนต้องช่วยกันยกม้วนเคเบิลขึ้นแล้วนำร่างออกมา
หลังเกิดเหตุกู้ภัยเร่งนำส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เพื่อให้แพทย์เอ็กซเรย์ดูกระดูกขาของผู้บาดเจ็บที่ถูกทับอีกครั้ง
ขณะที่กู้ภัยฉาเชิงเซาเข้าช่วยเหลือชายสองคน

นอนหายใจรวยรินมีเลือดอาบตามตัวและใบหน้า
อยู่ริมถนนสิริโสธรมุ่งหน้าเข้าอำเภอบางปะกง
จึงเร่งทำการประถมพยาบาลเบื้องต้น
ซึ่งขณะเข้าช่วยเหลือพบว่าคนขับอยู่ในอาการมึนเมาสุรา
ตำรวจสพบางประกงสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่า
ทั้งคู่เป็นชาวกัมพูชาก่อนเกิดเหตุกำลังขี่รถจักรยานยนต์เพื่อไปทำธุระ
แต่เมื่อมาถึงหน้าร้านขายก๋วยจับจุดเกิดเหตุ
รถชนถังขยะที่วางอยู่หน้าร้านทำให้เสียหลักล้ม
คนซ้อนกระเด็นขึ้นฟุตบาทปากกระแทกกับเสาป้ายบอกทาง
อาการสาหัสเบื้องต้นกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลบางประกง
ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในซอยไฮโปรตำบลท่าข้าม
อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซาเมื่อประตูรถขายสินค้า
ด้านขวาเปิดออกเองอัตโนมัติทำให้รถบรรทุกหกล้อที่ขับสวนมา
พุ่งชนอย่างจังจนด้านหน้ารถได้รับความเสียหาย
และยุบเข้าไปถึงที่นั่งคนขับส่งผลให้นายวินอองอายุ สามสิบแปด ปี
และนายออฟอายุ ยี่สิบ ปี ชาวพม่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
คนขับรถบรรทุกสี่ล้อเล็กที่ดัดแปลงเป็นรถขายสินค้าเปิดเผยว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปส่งให้ลูกค้าแต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ
ประตูด้านข้างของห้องเก็บสินค้ากลับเปิดออกเอง และยื่นออกไปอยู่ในระดับเดียวกับห้องโดยสารของรถบรรทุกหกล้อ
ที่ขับสวนมาจึงจอดรถและพยายามตะโกนบอกรถฝั่งตรงข้าม
แต่ก็สายเกินไป รถพุ่งชนอย่างจัง
พี่พี่โบกมืออยู่มันไม่ มัน ไป แล้วมัน ตรงเลยครับ มันไม่จอดเลย เขาไม่ ได้ยินนะครับมันเกิดอะไรขึ้น ก็คือเขาวิ่งมาฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็เราเห็นรถเขาฝาประตูนี้เปิดอยู่ แล้วก็เราเบรกรถจอดรถโบกมือเขาพี่เบรกก่อนเบรกก่อนเขาก็ไม่เบรกเขาก็มองไม่เห็น ครับ เขาก็มาความเร็วด้วย อ่า อืม ตีเลยเหรอ ตีอะ
ตำรวจคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากระบบล็อกประตูมีปัญหา
แม้โชคดีที่อุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีความสูญเสียเกิดขึ้น
แต่ก็เป็นอุทาหรณ์ให้เจ้าของรถเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น